ค่ะคดีนี้มีผู้ต้องหาในคดีอยู่สองคนนะ
ขณะนี้นะครับก็คือสองคนข้างหลังนี้ ใช่ค่ะ
คุณปอกับคุณโรเบิร์ตซึ่งเขาบอกตั้งนานแล้วว่า
เขาต้องการบวชอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแตงโม
เพราะว่าคุณปอเนี่ยเป็นคน
มาเที่ยวกันลงเรือร่องแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วเป็นเจ้าของเรือ

คุณโรเบิร์ตช่วงเวลาเกิดเหตุบอกผมก็ไปลองขับเรือพอดี
ใช่บอกขับไม่เป็นมันมีจังหวะเรือกระชาก
แล้วคุณตังโมตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพญาแล้วก็เสียชีวิต
คำถามที่คุยกันมาก่อนหน้านี้ก็คือบวชพระได้เหรอ

บวชพระไม่ได้ก็เลยบวชเป็นลักษณะอื่นแทน

ก็คุยกันอยู่หลายวันว่าบวชพรามแบบไหนอะไรยังไง
คนสงสัยมากค่ะว่าบวชพรามเป็นยังไงจะต้องโกนศีรษะไหม
จะต้องแต่งกายยังไงจะต้องประพฤติปฏิบัติยังไง

เจ้าของเรือสปีดโบ๊ทลำเกิดเหตุ

โกนผมคือตกลงเขาโกนหมดเลยนะครับ

คือที่เห็นภาพตรงนี้เนี่ยนี่เป็นภาพที่ทางวัดท่าไม้
เขาถ่ายทำเอาไว้นะครับบันทึกภาพเอาไว้
แล้วก็มอบให้กับสื่อมวลชน แต่ไม่ได้บวชที่วัดท่าไม้นะ
นี่คุณโรเบิร์ต คุณโรเบิร์ตที่ตำรวจบอกว่า
ตอนนั้นสงสัยว่าเอ๊ะใช่ตัวจริงหรือเปล่าน้องชายหรือเปล่า
ที่หน้าคล้ายคล้ายกัน ค่ะบอกว่าเขาไป ทอผม
เพราะภาพเก่าเก่าที่เคยเห็นเนี่ยเหมือนกับผมข้างหน้าเนี่ย
จะไม่ค่อยเยอะ แล้วเขาก็หวงผมมาก
เจ้าหน้าที่ขอเอาผมไปตรวจเนี่ยก็ไม่ได้อนุญาต
ไม่ให้จับเลยอะตกลงวันนี้ก็โกนศีรษะก็บวชเหมือนกัน
บวชพราหมณ์นะฮะ ซึ่งทางวัดท่าไม้เนี่ยบอกว่าเป็นการบวชโยคีพราหมณ์ อ่าใช้ชื่อว่าบวชโยคีพราหมณ์ ส่วนสถาน ค่ะ
ที่ที่เขาบวชเนี่ย คือธรรมสถานวิโมกศิวาลัยอยู่ที่อำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ได้บวชที่วัดท่าไม้นะฮะ นี่คือที่สวนพึ่งรัชบุรีนะครับ ค่ะ
ธรรมสถานวิโมกศิวาลัย เป็นหนึ่งในสถานที่ปฏิบัติธรรมะของทางวัดท่าไม้
ใช้สถานที่บวชพรามกันที่นี่บวชโยคีพราม
ก็มีพระอาจารย์อุเทนท่านจ้าวาดวัดท่าไม้นั่นแหละท่านก็มาทำพิธีให้
นี่นะครับท่านผู้ชมครับวัดท่าไม้อยู่ที่กระทุ่มแบนสมุทรสาคร
เอาเป็นว่าปอกับโรเบิร์ตเนี่ยวันนี้มาบวชโยคีพรามที่นี่
ท่ามกลางการจับตาจากสังคมนะฮะ ว่าเออเป้าประสงค์ของการบวชคือแบบไหนอะไรยังไง
แต่สองคนนี้เขาก็ยืนยันว่าเขาตั้งใจจริงๆเขาตั้งใจที่จะบวชอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแตงโมจริง
กับโรเบิร์ตเดินทางมาที่นี่ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับตามรายงานนะครับ
มาพักอยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งใกล้ๆกับธรรมสถานวิโมกศิวาลัยที่อำเภอสวนพึ่งราชบุรี
แล้วก็มาทำพิธีบวชโยคีพรามตอนเก้านาฬิกาวันนี้
ซึ่งพิธีต่างๆทั้งหมด ไม่อนุญาต ให้สื่อมวลชนหรือว่าผู้ไม่เกี่ยวข้องเข้าไป ค่ะ
ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราได้รับมาจากทางวัดท่าไม้นะครับท่านผู้ชมครับ
นี่นะฮะวัดท่าไม้พระอาจารย์อุเทรนท่านจ้าวาดวัด
เป็นผู้ปลงผมให้กับไฮโซปอลแล้วก็โรเบิร์ต
ลักษณะก็เหมือนกับบวชพระเลย อ่าเหมือนกับบวชพระเลยนะฮะ
มีกันไกลมีดโกนหนวดแล้วมีพานถือดอกบัวอะไรพวกนี้นะฮะ
เอาน้ำราดศีรษะพระลูกวัดมาช่วยโกนผมโกนคิ้วให้ต่อ
เหมือนกับบวชเนรบวชพระนี่แหละ นี่ฮะ
พระอาจารย์อุเทนเนี่ยตัดผมโกนผมให้นะ
ทั้งสองคนนะครับทั้งปอกับโรเบิร์ตนี่แล้วก็มีการราดน้ำแบบนี้
ระหว่างที่ปลงผม ก็มีพระเนี่ย
สวดมนต์หรือว่าเทศนาไปด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
อรรถกถา ดังองค์สมเด็จพระสัมมาพระสัมมา
ก็คือความไม่รู้ ถ้าเป็นสำนักพิมพ์แห่งวิชา
ซึ่งมีบรรณาธิการก็คือคิด จะผ่านพ้นความล้มเหลว
ไปสู่ความสำเร็จ คือพิธีเนี่ย
อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นพิธีแบบ

ทางพระอุปชาท่านบอกว่าบวชไม่ได้หรอก
มีขดงคดีอยู่แม้จะไม่ได้หนีคดี
แต่ก็บวชไม่ได้เขาก็บอกจะบวชพราม
ก็เอ๊ะบวชพรามแบบไหนแบบทั่วไปที่เราเคยเห็นก็
ตอนแรกนึกว่าบวชพรามไม่ต้องโกนศีรษะ
หรือพิธีก็ไม่ได้ไม่น่าจะต้องเยอะอะไรขนาดนี้

จะเห็นว่าพิธีเขาแบบเยอะมากนะฮะ
พิธีแบบละเอียดยิบเหมือนคนบวชพระเลยนะครับ
พิธีนี้ท่านเจ้าวาดวัดท่าไม้บอกว่า
เป็นพิธีบวชโยคีพรามนะฮะ
ทั้งปกับโรเบิร์ตเนี่ย
หลังจากบวชเสร็จแล้วต้องถือศิลป์แปด หรืออุโบสถศีลแทนศีลห้าถือศีลแปดนี่ก็เท่ากับเนนนะฮะ
เราสังเกตพบว่าขณะที่พระอาจารย์อุเทนเจ้าวาดวัดท่าไม้ท่านทำพิธีให้เนี่ย
มีช่วงหนึ่งท่านก็ให้ศีลกับทั้งสองคนด้วย ที่พานนะ จะมีพานวางเรียงรายอยู่บนโต๊ะ
นี่แล้วถือพานพุ่มแบบนี้ มีอัฐบริขาร คล้ายกับคนบวชพระเลยอะ
มีบาทพระสองใบนะ เออโยคีพรามคือถ้าไม่ใช่พระเขาไม่ต้องบิณฑบาตเนี่ย ค่ะ อืม
หรืออาจจะเอาไว้ถวายพระหรือเปล่า ส่วนผ้านี่มีผ้าสีกรักคล้ายกับ
จีวรพระอยู่สองชุด มีข้าวของเครื่องใช้คล้ายกับ กองบวชพระ
คนบวชพระเนี่ยจะมีอย่างนี้หมดเลย แบบนี้เลย คล้ายคล้ายเลยอะค่ะ
ที่สำคัญมีภาพขณะที่หลวงพี่อุเทรนท่านให้ศีลแปดน่ะ
เพื่อจะบอกว่าต้องเนี่ยครองศีลแปดนะ มีพิธีการสวมผ้าสีขาวสองผืน
คล้ายกับอังสะพระคือปกติถ้าคนบวชพระเนี่ย
พระอุปชาท่านจะสวมให้เนี่ยจะเป็นสีแบบสีจีวรพระ
แต่อันนี้สวมแบบอังสะสีขาว แล้วก็มีจีวอนมาพาดบ่าแบบนี้
ที่อังสะจะเขียนข้อความภาษาบาลีเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ
เราก็สังเกตเห็นทีแรกคิดว่าโอ้จะถึงขั้นมีฉายาทางบวชโยคีพรามอะไรขนาดนั้นเลยหรือเปล่า
เหมือนพระต้องมีฉายาทางพระสองผืนนี้ไม่ใช่นะครับ
นี่เป็นภาษาบาลีสันสกฤษนะฮะ ค่ะ
โลโกปัตถำพิกา แปลว่าเมตตาเป็นเครื่องค้ำจุนโลก
นี่นะครับ แล้วก็ ในพิธีเนี่ยมีการนำจีวรพระเมื่อสักครู่เนี่ยฮะ
มาวางผ้าตรงบ่า กับทั้งสองคนคือปอและโรเบิร์ต
มีให้สะพายบาทแล้วก็กรด ที่จะใช้สำหรับทุดงด้วยนะ
อ่านี่ฮะ ที่เห็นด้ามแหลมนี่คือกรดนะครับ
แล้วมีสะพายบาทด้วย หรือโยคีพรามเขาก็บินทบาทได้
อันนี้ผมก็ไม่ทราบจริงนะ เพราะเท่าที่ผมรู้ก็คือก็พระบินทบาทนั่นแหละ
ค่ะ ทีนี้ก็เลยเกิดคำถามตามมาว่าเออบวชโยคีพรามหรือบวชพรามเนี่ย
เออขนาดไหนอะไรยังไงนะแต่งตัวแบบไหนแต่งกายแบบไหน
เครื่องใช้ต่างเครื่องอัฐบริขารต่างมันเหมือนกับพระสงฆ์เด๊ะเลยเหรอ
แทบจะเหมือนกันหมดอะต่างกันแค่ ใส่เครื่องนุ่งห่มไม่เหมือนเท่านั้นหรือเปล่า
แล้วก็ถือศีลแปดเท่านั้น คือชาวพุทธแน่นอน
ชาวพุทธทั่วไปถือศีลห้านะฮะเบนจสินนะฮะ เบนจากก็ห้าศีลห้านะ
ปานาติปาตางดเว้นการฆ่าสัตว์ อทินนาทานาเวรมณีงดเว้นการลักทรัพย์เนี่ยศีลห้าของเรา
แต่ณขณะนี้ ไฮโซปอ กับคุณโรเบิร์ตต้องเรียกว่าโยคีพรามสิ
โยคีปอกับโยคีโรเบิร์ต ค่ะต้องเรียกแบบนี้ใช่ไหมคะ
เพราะตอนนี้เสร็จพิธีเรียบร้อยแล้ว เขาเป็นโยคีพรามเรียบร้อยแล้ว ค่ะ
โยคีปอกับโยคีโรเบิร์ต คือถ้าบวชพระเราก็จะเรียกว่าหลวงพี่ อ่าอันนี้ ค่ะ
ชุดนี้ฮะนี่ล่าสุดเมื่อเย็นเลยฮะไปสวดมนต์ทำวัดเย็นเนี่ย
ขออภัยโยคีปอกับโยคีโรเบิร์ต
ต้องถือศีลแปดข้อนะเพิ่มมาจากห้าข้อนะครับเพิ่มมาสามข้อ
คือ ที่เพิ่มเนี่ยถามว่าหินแปดเนี่ยเพิ่มมาคืออะไรบ้าง
ก็จะมีเว้นจากการกินในยามวิการก็คือหลังเที่ยงวันถึงรุ่งเช้าของวันใหม่เนี่ย
จะไม่กินละ เว้นจากการฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรีอะไรพวกนี้ไม่ได้
และแบบมาขับร้องร้องเพลงละเล่นลื่นเริงเล่นไม่ได้
เว้นจากการนั่งนอนเตียงที่มีนุ่นหรือสำลี อันนี้ไม่ได้นอนที่นงที่นอนเนี่ยไม่ได้

ทีนี้ค่ะนอกเหนือจากวิธีการในการประพฤติปฏิบัติตนของการเป็นโยคี
และเรื่องของการแต่งกายมาดูสถานที่กันนิดหนึ่ง
ธรรมสถานวิโมกศิวาลัยอำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรี
ก็เป็นสาขาของวัดท่าไม้นี่แหละค่ะ
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปสำรวจธรรมสถานวิโมกศิวาลัยนี้นะคะ
มีประตูทางเข้าออกสามประตู แต่ละประตูปิดเงียบไม่อนุญาต
ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปด้านใน
ตอนบ่ายมีรถกระบะคันหนึ่งเป็นรถของบริษัทรับติดตั้งระบบไฟฟ้าขับเข้าไปด้านใน
ผ่านไปสามสิบนาทีรถกระบะคันนี้ขับออกมา
เราส่งคุณเบิร์ตวิรยุทธ์ผู้สื่อข่าวของเราอะนะคะลงพื้นที่ไป
ก็เลยไปคุยกับพนักงานในรถเลยค่ะ
พนักงานในรถบอกว่าก็ไม่มีอะไร
ก็ได้รับการติดต่อให้ไปซ่อมไฟ

นักข่าวของเราก็ถามอ๋อต้องไปซ่อมตรงไหนยังไงเหรอ
เจ้าหน้าที่บอกว่าพนักงานของ รถคันนี้บอกว่า
ก็กุฏิท้ายวัดไม่ใช่กุฏิของโยคีปอลโยคีโรเบิร์ตนะครับ
ส่วนกุฏิโยคีปอกับโยคีโรเบิร์ต
จะมีรถหรูสองคันจอดอยู่ด้านหน้า
ด้านในก็จริงมีที่นอนนะคะ

ก็อาจจะเป็นสำหรับผู้มาปฏิบัติธรรมก่อนหน้านี้มั้ย

มันต้องสั่งอะไรครับ อ๋อ อะไรมันไม่มี อืมแล้วเห็นเห็นสองคนนั้นที่มาบวชกันมีไหม

มันมีรถใหม่อยู่คัน สีขาว รถใหม่สีอะไร
ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดภายในสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะคะ

รถตู้หรูขับเข้าไปด้านในสถานปฏิบัติธรรมตั้งแต่กลางดึกของคืนเมื่อคืนนี้

พอเช้าวันนี้ประมาณสักเจ็ดโมงสี่สิบแปดนาที
รถตู้ก็ขับเข้าไปในวัดอีกครั้งหนึ่ง
พอตอนเย็นค่ะเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
เดินทางไปที่หน้าธรรมสถานแห่งนี้นะคะ
พอไปถึงประตูทางเข้าทั้งสามประตูปิด
ก็เลยไม่ได้เข้าไปตรวจสอบอะไร
ทีมข่าวก็ถามกับเจ้าหน้าที่
ก็ได้ข้อมูลมาว่าคือพอรู้ว่า
โยคีปอโยคีโรเบิร์ตบวชโยคีพรามอะไรเรียบร้อยเนี่ย
เจ้าหน้าที่จากสำนักพุทธเขามาตรวจสอบนะคะ

แต่ทางธรรมสถานไม่อนุญาตให้คนภายนอกเข้าไป

ชาติ เจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไปตรวจสอบไม่ได้

ก็เลยไม่มีอำนาจในการที่จะเข้าไปตรวจสอบ

นี่รถตู้ของเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
พยายามจะเข้าไปนะคะแต่ประตูเขาปิดนะคะ

เราก็เลยคุยกับชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นนะคะ
คุณลุงสังวัลอายุหกสิบเอ็ดค่ะบอกว่าก่อนหน้านี้สักสามวัน
ชาวบ้านในพื้นที่รวมถึงตัวคุณลุงสังวานด้วย
ค่ะก็รวมตัวกัน
ก็รู้กันอยู่แล้วว่าทั้งปกับโรเบิร์ต
จะมาบวชโยคีพรามครับ
เขาก็รู้จากที่สถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้แหละ
แต่ก็ไม่ได้มีใครสนใจอะไรชาวบ้านเขาก็ไม่ได้คลุกคลีกับธรรมสถานแห่งนี้สักเท่าไหร่ แต่สังเกตเห็นว่าเมื่อคืนนี้มีรถหรูหลายคันวิ่งเข้า อืม
ตอนเช้าก็ได้ยินเสียงพระนะคะแสดงธรรมเทศนา
ชาวบ้านอีกคนบอกว่าก่อนหน้านี้ชาวบ้านในพื้นที่ก็เข้าออกธรรมสถานได้ตามปกติ
แต่หลังเริ่มไม่มีใครอยากเข้าไป
เพราะรู้สึกว่าเหมือนกับหวงสถานที่
อันนี้ชาวบ้านบอกนะคะเหมือนกับไม่ค่อยต้อนรับชาวบ้านสักเท่าไหร่

แต่คนดังเข้าได้
เห็นคนมีชื่อเสียงอะไรอย่างนี้ก็มาทำบุญกันเยอะเลยอะค่ะ

หลังจากสี่ห้าปีมานี่ก็เข้า ไม่ได้เลย

ไม่มีครับมีแต่คนงานที่บางคนก็

แต่คนที่จะเข้าไปไหว้พระชาวบ้านธรรมดานี่เข้าไม่ได้

แต่ ที่นี่มันก็มีหลายที่ที่เป็นวัด

ในหมู่บ้านตั้งดั้งเดิมอะครับ แต่บางคนเขาก็เลือกใส่แต่วัดแต่ว่า
ที่วัดเนี้ยก็คือเขาบางคนชาวบ้านบางคนเขาก็ไม่ใส่กัน ก็มีชาวบ้านในพื้นที่ที่บอกว่าก็พอทราบข่าวบ้างว่าไฮโซปอกับโรเบิร์ตเนี่ยจะมาบวช
ที่นี่ แต่สื่อมวลชนเองหรือว่าผู้คนโดยทั่วไปก็คิดว่าจะบวชที่ ค่ะเขารู้กันค่ะ
วัดท่าไม้ โอ้ยนักข่าวไปรอที่วัดท่าไม้กันเพียบ

ที่มีข่าวว่าปอกับโรเบิร์ตเขาจะบวชพรามเนี่ย

พอตอนเช้าก็ถึงทราบว่าอ๋อ
เขาก็ไม่ได้บวชโยคีพราม

สถานปฏิบัติธรรมที่เป็นสาขาของวัดท่าไม้
ที่ราชบุรีก็คือภาพที่ท่านเห็น

รายละเอียดเรื่องการบวชพราม

เนี่ย หลวงพี่อุเทนสิ

ที่กระทุ่มแบนสมุทรสาคร
ท่านได้แถลงข่าวนะฮะ

พระแซมนะครับเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดท่าไม้ นี่นะฮะหลังจากเห็นข่าวกันเมื่อเช้าเห็นภาพว่าเออเขาไปบวชโยคีพราหมณ์กันที่ราชบุรี
ทางจ้าวาดวัดท่าไม้กับผู้ช่วยจ้าวาดวัดท่านก็ไปรายการของพี่หนุ่มกัญชัย นะไปพูดไปคุยไปบอกเล่าเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นี่นะครับท่านผู้ชมครับ คือหลักๆแล้วเนี่ย พระทั้งสองรูปท่านยืนยันอย่างนี้นะครับ ยืนยันว่าทั้ง ปอและโรเบิร์ต ไม่ได้เป็นลูกศิษย์วัดท่าไม้มาก่อน
หลังจากมีข่าวว่าก่อนหน้านี้ คุณปอเนี่ยเขาเป็นลูกศิษย์วัดท่าไม้ ยืนยันว่าไม่ได้เป็นลูกศิษย์วัดท่าไม้มาก่อน ค่ะ
แต่เริ่มต้นเนี่ยจุดเริ่มต้นเนี่ยจ้าวาดวัดท่าไม้ท่านบอกว่าเริ่มมาจาก ทางปอกับโรเบิร์ตเขาโทรไปปรึกษาพระแซมผู้ช่วยจ้าวาดวัดท่าไม้ ว่าต้องการมาบวชพระมาบวชอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแตงโม ติดต่อมาที่วัดท่าไม้เพื่อจะขอบวชเนี่ยเพราะ ไม่มีวัดไหนรับบวชให้เลย ถามว่าเอาแล้วทำไมถึง อืม
และโรเบิร์ตเขาอยากบวชอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแตงโมจริงก็เลยแนะนำว่าให้บวชโยคีพราม
บวชโยคีพรามก็จะถือศีลแปด นุ่งห่มผ้าสีกรักเหมือนชุดซ้ายมือเนี่ยฮะ
เป็นลักษณะแบบนี้เป็นสีกรัก โดยทั้งคู่ จะต้องทำวิปัสสนากรรมฐาน
ต้องไปเดินทุดงในป่าเขา เดินทุดงแบบค่ำไหนนอนนั่น
แม้กระทั่งเป็นจุดที่เป็นป่าช้าก็ต้องนอนที่นั่น
แต่ละวันกินข้าวมื้อเดียว ไม่ใส่รองเท้า
ไม่พกพาอุปกรณ์สื่อสารโทรส่งโทรศัพท์ไม่ติดต่ออะไรกับใครทั้งสิ้น
เบื้องต้นเนี่ยคือสิบห้าวันก่อน นี่ต้องปฏิบัติแบบนี้สิบห้าวัน ค่ะ
เขาไปไปหาวัดอื่นแล้วแล้ว
เขาพูดกับอัตมาคำหนึ่งว่าไม่มีวัดไหนเนี่ยยอมรับบวชเขาเลย

ก็เลยถามเขาว่าจะยอมบวชเป็นพรามไหม
แต่ปงผมนะ ยอมยอมไหม
คือความตั้งใจของโยมปอกับยอมโรเบิร์ตเนี่ย
ทั้งสองท่านเนี่ย เขาตั้งใจบวชให้กับพี่แตงโม
หลวงพี่อุเทรนเจ้าวาดวัดท่าไม้ท่านยอมรับนะครับ

ก็คือปอกับโรเบิร์ตเนี่ยถึงขั้นเมื่อเช้าไปปลงผมให้เนี่ย
โอ้โหกระแสสังคม โจมตีวิพากษ์วิจารณ์มาอย่างหนัก
แต่ที่ตัดสินใจทำแบบนี้ให้เพราะต้องการให้ทั้งสองคนเนี่ย
ได้เข้ามาสู่ธรรมะให้ธรรมะขัดเกลาจิตใจให้สงบ
แล้วยอมบอกความจริงกับหลวงพี่อุเทน
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบนเรือมันเกิดอะไรขึ้นกับคุณแตงโม
แล้วพอได้ข้อมูลแล้วเนี่ย ก็จะเอาข้อมูลนี้ ไปบอกกับตำรวจ
ประเด็นนี้พี่หนุ่มกัญชัยถามในรายการโหนกระแส
บอกว่าอุ้ยแบบนี้เหมือนกับไปหลอกให้เขามาบวชหรือเปล่า
เพื่ออยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นวันนั้น

หรือแบบอุ้ยมาบอกผมมาบอกแบบนี้เนี่ยไม่กลัวเขารู้เหรอ

ติดต่อสื่อสารอะไรไม่ได้เลย
แล้วก็เหมือนกับต้องการที่จะมาเอาความจริงจากเขา
ด้วยการให้เขามาบวชกับเรา

เผื่อเขาจะพูดความจริงออกมา
เพราะคุณแตงโมก็เป็นลูกศิษย์วัดท่าไม้

แล้วสมมุติว่าระหว่างนี้บอกเบื้องต้นต้องบวชก่อนสิบห้าวันเนี่ย

ติดต่อสื่อสารอะไรก็ไม่ได้

เพราะยังมีพระรูปอื่นหรือว่าพระเลขาเนี่ยที่ติดต่อได้

ยืนยันว่านี่ไม่ใช่การเอาคนผิดมาปกป้องนะครับ
แต่ต้องการหาความจริง
ช่วยเจ้าหน้าที่บ้านเมืองในการคลี่คลายคดีของคุณตังโม

ยังไม่เล่าให้แฟนเขาฟังเลยว่ามีเรื่องอะไรถูกไหมโยมแต่เมื่อเขามาอยู่กับอาตมาใช่ไหมยังไงเขามาเป็นลูกศิษย์เขามาบวชมาปฏิบัติมาอยู่ใกล้อาตมา
ยังไงเขาก็ต้องเล่าบางอย่างบางสิ่งให้ตมาฟังอยู่แล้ว
อ่ามันมีอีกคำถามหนึ่งที่หลายคนก็ติดใจสงสัย

บอกเอ๊ก็เขาเป็นไฮโซเขาเป็นคนรวยมีตังค์กันนี่
เขาบริจาคเงินอะไรให้กับทางวัดให้ปัจจุปัจจัยอะไรเยอะหรือเปล่า

จ้าวาดวัดท่าไม้ยืนยันว่าไม่มีนะฮะ
กับโรเบิร์ตนี่ไม่ได้บริจาคเงินไม่ได้ช่วยเหลือ ปัจจงปัจจัยอะไรมาเลยฮะ
แล้วทางวัดไม่มีการช่วยเหลือคนผิดอย่างแน่นอน
เจตนาก็คืออย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้
อันนี้คือภาพล่าสุดใช่ไหม ใช่ค่ะ
ที่ไฮโซปอลกับโรเบิร์ตตอนนี้เป็นโยคีเนี่ยนะ
โยคีพรามเนี่ยอยู่ที่ธรรมสถานวิโมกศิวาลัย

นี่เขาเปิดใจกับสื่อมวลชนนะฮะ ค่ะ

ถ้าไม่นับไปคุยกับพี่หนุ่มกัญชัยนะ

ก็สำหรับพวกเราทั้งสองคน
วันนี้มาถือศิลป์นะครับ แล้วก็เพียรภาวนานะครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งคือเรา ปิดวาจาครับ
แล้วก็ขออนุญาตของพี่สื่อทั้งหลายนะครับ
ที่จะงดการให้สัมภาษณ์ใดในช่วงนี้ครับ
ก็วัตถุประสงค์นะครับของการที่พวกเรามาบวชครั้งนี้ครับ
เราต้องการบำเพ็ญภาวนาเดินทุดงสร้างบุญนะครับ
ถึงแม้โมจะไม่ได้เป็นศาสนาพุทธแต่ผมเชื่อในบุญของความดี
จะถึงกับเพื่อนเราเหมือนกัน ก็ขอให้ทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญ

คุณปอนี่คนซ้ายมือคุณโรเบิร์ตคนขวามือ

ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้ผ่านทาง วัดท่าไม้ทางธรรมสถานมา
หรือว่าผ่านทางสื่อมวลชนอาจจะเป็นทางวัดท่าไม้
แล้วก็ส่งให้กับสื่อมวลชนหรืออะไรยังไงนี่แหละ
เอาเป็นว่านี่ฮะนี่คือสิ่งที่เขายืนยันณวันนี้
หลังจากที่เขาเข้าพิธีบวชโยคีพราม
ใช่ค่ะคือหลายคนก็มองว่าก็เป็นเจตนาดีแหละ
ที่อยากจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแตงโมนิดา

แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าคนมองอีกมุมหนึ่งก็มี
คุณผู้ชมลองฟังมุมนี้ดูหน่อยนะคะ
ทนายเดชากิติวิทยานันท์หัวหน้าทีมทนายความของคุณแม่คุณแตงโมค่ะ
ทนายเดชาบอกว่าการที่สองคนนี้บวชเขามีเป้าประสงค์
เขามีการเตรียมการวางแผนเอาไว้ถามว่าคืออะไร

ก็คือเป็นการเตรียมการวางแผนทำเอาไว้เวลาขึ้นศาลไง

สิ่งเหล่านี้สามารถนำไปใช้เป็นเหตุบรรเทาโทษได้ในชั้นศาล

เหมือนกับสำนึกผิดแล้วอะไรแล้วทำทุกอย่างแล้ว
สามารถนำไปอ้างบนศาลได้ทนายเดชาบอก

คือตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเจ็ดสิบแปดนะคะระบุ
ว่าการแสดงให้เห็นถึงความสำนึกเนี่ยค่ะจะสามารถเป็นเหตุบรรเทาโทษได้
ทนายเดชาบอกว่าปอเขาจบนิติศาสตร์นะคะ
ปอเขารู้กฎหมายนะคะดังนั้นการกระทำต่างๆทุกอย่างที่ผ่านมา
ปูทางไปสู่การต่อสู้ในชั้นศาลทั้งหมดค่ะเพราะถ้าหากพยานหลักฐาน
ตำรวจอายการมัดตัวปอกับโรเบิร์ตได้แน่นเนี่ย
เขาก็อาจจะรับสารภาพโดยนำคลิปหลักฐานการบวชโยคีพราม
รวมถึงอีเวนต์ก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นคลิปที่เอาเรือออกตามหาคุณแตงโมหลายต่อหลายครั้ง
คลิปภาพการกราบขอโทษแม่ของคุณแตงโมการขอเป็นลูก
การเอาพวงมาลัยไปวางที่ตักคุณแม่
การทำท่าทีนอบน้อมสำนึกผิด
นี่คือการวางแผนทางคดีที่ชอบด้วยกฎหมาย
สารท่านอาจจะเห็นใจลดโทษไม่ติดคุกนะคะอาจจะนะคะ

เขาก็ต้องเตรียมการว่าเวลาขึ้นศาลแล้วเนี่ย
สมมุติไปขึ้นศาลแล้วปรากฏว่าดูพยานหลักฐานตำรวจ
ยานหลักฐานอัยการแล้ว มัดแน่นเขาก็รับสารภาพเลยไม่ต้องสืบพยานเขาก็เอาเอกสารพวกนี้ไปประกอบคำรับสารภาพในชั้นศาล
นายเดชาบอกว่าคดีประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

ถ้ารับสารภาพทั่วไปแล้ว
สารท่านจะลงโทษประมาณสามปีปรับประมาณหนึ่งแสนบาท
รอลงอาญาสองปีถ้ามีการเยียวยาเป็นที่พอใจต่อผู้เสียหาย
นี่ค่ะก็เหมือนกับว่าทางคุณปอคุณโรเบิร์ตเขาก็แสดงเจตจำนงว่าเขาพร้อมจะเยียวยานะ
เขาสำนึกผิดนะ เขาบวชนะลักษณะประมาณนี้ค่ะ อืม
นี่ในมุมของทนายความนะ ทนายเดชากิติวิทยานันท์นะในมุมของทนายเขา ใช่ค่ะ
ค่ะ คือภาพนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า ทางสำนักปฏิบัติธรรมนั่นแหละ
เขาบันทึก ก็คุณปอคุณโรเบิร์ตก็อาจจะตั้งใจอยากจะสื่อตรงนี้มาถึงสื่อมวลชนหรือว่า

ใช่ด้วยความที่เขาก็ไม่ได้ให้นักข่าวเข้าไปนะคะ
ทั้งมวลทั้งภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวก็ได้มาจากทางวัดนั่นแหละ

เขาบอกเขาจะปิดวาจาอะไรเนี่ยตั้งใจจะปฏิบัติธรรมอะไรเนี่ยแหละใช่ไหม

ผู้ชมครับสำนักปฏิบัติธรรมตรงนี้นะฮะ
ที่เรียกว่าธรรมสถานวิโมกศิวาลัย
อยู่ที่อำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรี
หลายท่านบอกว่าเออก็เพิ่งรู้จักวันนี้นี่แหละ
แต่หลายคนก็บอกว่าอุ้ยรู้จักมาตั้งนานแล้ว

สำนักแห่งนี้นะครับธรรมสถานวิโมกศิวาลัย
ตั้งเมื่อ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ
โดยพระอาจารย์อุเทนสุริสาโรท่านจ้าวาดวัดท่าไม้
วัดท่าไม้อยู่ที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
พระอาจารย์อุเทนเนี่ยมีดำริในการจัดสร้างขึ้น
เนื่องจากสถานที่แห่งนี้ เป็นบริเวณพื้นที่ที่เงียบสงบ
เหมาะสำหรับการฝึกปฏิบัติธรรมห่างไกลความวุ่นวาย
แล้วพื้นที่ก็ยังสามารถรองรับผู้คนได้เป็นจำนวนมาก
สถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ยังเป็นที่ประดิษฐาน
องค์สมเด็จพระจักพระเจ้าจักรพรรดิสมมุติราชมหามัยมุนี
ซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่สวยแล้วก็งดงามที่สุดของเมืองไทย

แล้วยังเป็นสถานที่ฝึกอบรมจริยธรรมและทักษะในการดำเนินชีวิต
นะฮะ หน่วยงานต่างๆสถาบันองค์กรต่างๆเขาก็มาที่นี่กันเยอะ
เป็นสหกรณ์โคกระบือแล้วก็เป็นสถานที่ตั้งมูลนิธิสุริสาโร
สำหรับเด็กด้อยโอกาสเด็กกำพร้าคนพิการผู้ยากไร้ด้วยนะครับ
ส่วนที่ปกับโรเบิร์ตเขาเลือกมาบวชโยคีพรามที่นี่เนี่ย
ก็เนื่องจากคือคุณปอเนี่ยเขาไม่ได้เป็นลูกศิษย์
หรือว่าไม่ได้รู้จักกับเจ้าวาดวัดท่าไม้
แต่เขารู้จักกับหลวงพี่แซมผู้ช่วยจ้าวาดวัดท่าไม้
เขาก็เลยแนะนำให้มาบวชที่วัดนี้นี่นะฮะ
หลวงพี่แซมที่วันนี้ไปออกรายการของพี่หนุ่มกัญชัยกับ
พระอาจารย์อุเทรนจ้าวาดวัดท่าไม้ฮะ
คือคุยไปคุยมาเนี่ยโอ้โหหลายคนแบบอุ้ย
เขาเคยเจอกันมาก่อนถึงขั้นเคยไล่ยิงกันมาก่อนเลย
ก็เลยเนี่ยเขาก็เลยปรึกษามาทางหลวงพี่แซมว่าเออที่ไหนก็ไม่ให้บวชเลย
หลวงพี่แซมท่านก็เลยปรึกษากับเจ้าวาดวัดท่าไม้
แล้วก็เป็นอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ค่ะคุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้สอบถาม
ท่านเจ้าอาวาสวัดไผลล้อมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
พระครูประหลัดสิทธิวัฒน์หรือหลวงพี่น้ำฝน
เกี่ยวกับเรื่องของการบวชโยคีพรามของคุณปอและคุณโรเบิร์ตเนี่ยนะคะ
ท่านก็มองว่าสำหรับการบวชพรามธรรมดาทั่วไป
ก็จะเรียกว่าการนุ่งขาวห่มขาว
แต่จะโกนศีรษะหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคล

หลักการบวชชีหรือบวชพรามเพื่อถือศีลมากกว่า
ปกติญาติโยมถือศีลห้าอยู่แล้วก็เหมือนที่คุณภาคภูมิบอกเมื่อสักครู่
แต่พอบวชพรามบวชชีอย่างนี้ค่ะก็ต้องถือศิลปแปดเพิ่ม
ก็เพิ่มเป็นข้อที่หกก็คือละเว้นการทานอาหารในยามวิการ
ข้อที่เจ็ดก็คือห้ามร้องรำทำเพลง
ข้อที่แปดก็คือนอนพักผ่อนบนพื้นราบเรียบนี่คือสิ่งที่สำคัญนะคะ
อันนี้ส่งของการบวชพรามเรียกว่าการปฏิบัติธรรม
ดังนั้นใครก็ตามที่มีจิตใจที่มีทุกข์
ก็จะหาวิธีการเข้าสู่หลักธรรม
การบวชพรามก็ต่างจากการบวชพระ
การบวชพระต้องมีการโกนศีรษะ ห่มจีวร
มีพระสงฆ์นั่งอันดับ การบวชพระ จะมีวิธีการมากกว่า ครับ
ต้องมีพระสงฆ์รับรู้เรื่องที่จะบวชซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่าย
ปัจจุบันมีมาตรการเยอะทั้งตรวจประวัติอัธยกรรม
การทำหนังสือถึงสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ

นุ่งขาวห่มขาวนะครับนะครับไอ้ส่วนที่ใครอยาก
โกนหัวไม่โกนหัวไงมันแล้วแต่แล้วแต่ตัวเขาเองแล้วมันไม่มีไม่ได้มีผลอะไรทั้งสิ้น
ไอ้การบวชชีบวชพรามเนี่ยก็เพื่อให้ถือศีลมากกว่า
ที่ทั่วไปก็คือตามหลักญาติโยมทั่วไปก็จะถือศีลแค่ศีลห้า
แต่เมื่อบวชชีพรามเนี่ยก็จะถือศีลแปดอานิสงส์แห่งการที่
เราได้บวชชีพรามมันก็คือการปฏิบัติธรรมคือใคร
แล้วแต่เมื่อมีจิตใจมีความทุกข์ แล้วก็ ไม่รู้ว่าจะหาวิธีออกไหน
ก็คือการเข้าสู่หลักธรรม สุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะหลวงพี่น้ำฝน
ท่านก็บอกว่าการบวชพระบวชชีบวชพรามบวชโยคีพราม
หรืออะไรก็ตามแต่ทั้งหมดเนี่ยนะคะต่างมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน
ก็คือการทำจิตใจให้สงบขึ้นอยู่กับการดำเนินชีวิตของแต่ละคน
ว่าจะตั้งใจบวชในลักษณะไหนอย่างไร
อย่างกรณีคุณโรเบิร์ตกับคุณปอการจะโกนศีรษะหรือไม่โกนเนี่ย

ยังไงก็ถือศีลแปดเท่ากันนั่นแหละอยู่ที่จิตใจด้วยค่ะ
วัดท่าไม้นี่หลายท่านพอได้ยินข่าวเรื่องนี้บอกอุ้ยวัดนี้วัดดังนี่
ใช่ค่ะหลังรถจะเห็นแบบสติ๊กเกอร์วัดท่าไม้อะไรแบบนี้เยอะมากนะคะ
ขับรถไปบางทีใช่ไหม ลูกศิษย์ลูกหา วัดท่าไม้ ใช่แปะเอาไว้ที่รถวัดท่าไม้อย่างเงี้ย
แล้วดาราดังนี่ก็เป็นลูกศิษย์วัดลูกศิษย์ของเจ้าวาดวัดอยู่หลายคนนะฮะ ค่ะ
วัดท่าไม้มีพระครูประหลัดอุเทนสิริสาโลหรือว่าหลวงพี่อุเทน
หรือพระอาจารย์อุเทรนท่านเป็นเจ้าวาดวัดนะครับท่านผู้ชมครับ
คือคนดังเยอะเลยทีเดียวแหละวัดเนี้ยเราได้ยินข่าวเกี่ยวกับคนดังมาทำบุญนะ
มาปฏิบัติธรรมที่นี่เยอะแยะไปหมดนี่คือท่านจ้าวาดวัดท่าไม้นะฮะ
หลวงพี่อุเทน นี่คุณอ้ำพัชราภาพี่เอสุภาชัย นะ
ดาราดังอย่างคุณณเดชน์คุณยาย่าหรือว่าอีกหลายหลายคน หลายแวดวงอะ
นี่คุณวูดดี้อ่าคุณวูดดี้ใช่ไหมนี่แวดวงนักการเมืองนะฮะ
นักธุรกิจเป็นลูกศิษย์วัดท่าไม้ทั้งนั้น ที่กระทุ่มแบนสมุทรสาคร ค่ะ
พี่อุเทนบอกว่าคุณแตงโมนิดาก็เป็นลูกศิษย์วัดท่าไม้
มาทำบุญที่วัดเป็นสิบปีนะครับ หลวงพี่อุเทนเนี่ย
เคยให้สัมภาษณ์รายการหนึ่ง ว่าโอ้ทำไมเหล่าดาราคนดัง
คนในแวดวงนักการเมืองนักธุรกิจมาเป็นลูกศิษย์ลูกหาของวัดท่าไม้
ของหลวงพี่อุเทรนเจ้าวาดวัดเยอะเหลือเกิน หลวงพี่อุเทนบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าอัตมาเนี่ย
มีอายุรุ่นราวคราวเดียวหรือว่าไม่ห่างกันมากกับบุคคลเหล่านี้ก็ได้
เวลามาปรึกษาอะไรขอคำปรึกษาเรื่องอะไรก็เลยสามารถให้คำปรึกษาให้เขาสบายใจได้
อีกทั้งตัวของหลวงพี่อุเทนเองท่านก็ ศึกษาหาความรู้ร่ำเรียนมาเยอะ
ก็เลยสามารถนำความรู้ไปช่วยคนได้ก็เหมือนกับยุทธศาสตร์
เรื่องของการมองสิ่งต่างแบบไม่ปิดกั้น ไม่ได้มองว่าอะไรเป็นเรื่องล้าหลัง
อะไรเป็นเรื่องศัยศาสตร์อะไรเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์
พยายามให้ความรู้อย่างจริงใจแล้วก็เอาธรรมะไปแก้ปัญหาให้กับผู้คน
วัดท่าไม้ก็เลยมีลูกศิษย์ลูกหาเลื่อมสายศรัทธาเยอะอะไรประมาณอย่างนั้น
ทีนี้ค่ะเมื่อสักครู่นี้พี่อุ๋ยพูดค้างเอาไว้นิดนึง
กรณีท่านเจ้าอาวาสวัดท่าไม้ที่ท่านไปออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัย
แล้วก็ให้สัมภาษณ์ในประเด็นที่ว่าจริงแล้วรู้จักกับคุณปอนานแล้ว

กับคุณปอเนี่ยสิบหกปีนะคะ สิบหกปีแต่รู้จักกันแบบเป็นโจทย์กันอะ เป็นโจทย์กันคือตอนที่เป็น สิบหกปี
คารวาสนะคะ หลวงพี่แซมบอกว่าเคยไล่ยิงปอจริงๆนะคะ ที่พัทยาค่ะ ครับเฮ้ย
แล้วเป็นปัญหาระหว่างแก๊งค่ะพี่ อุ๋ยอุ้ย
หลวงพี่แซมบอกว่าเพื่อนหลวงพี่มีเรื่องเมื่อสิบปีก่อน อ่า
คือเพื่อนหลวงพี่เนี่ยมีเรื่องเพื่อนก็ต้องช่วยเพื่อน
ก็เลยขับรถไปไล่ยิงเขา โอ้โห
ก่อนมาเจอกันตอนโยมปอมาขอบวชเมื่อสามสี่วันที่ผ่านมา
เนี่ยแต่จำได้หมดนะเนี่ยเมื่อก่อนที่เคยไปไล่ยิงอะจำได้
สุดท้ายเขาก็ก้มคุกเข่ากราบหลวงพี่
สำหรับหลวงพี่แซมบวชมาแล้วสิบหกพันศานะคะ
เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์อุเทรนวัดท่าไม้นะคะ
แล้วก็ไปตั้งสำนักปฏิบัติธรรมที่ตำบลหนองปลือ

คนทั่วไปก็รู้จักกันในชื่อวัดหลวงพี่แซมชนบุรี อ๋อ

วันนี้พอออกรายการโหนกระแสเสร็จเรียบร้อย
หลวงพี่แซมก็เดินทางกลับวัดที่ชนบุรี

ในเพจเฟซบุ๊กของทางวัดได้มีการสดด้วยนะคะ
สดผ่านเพจเฟซบุ๊กการสวดมนต์เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา

แล้วก็มีข้อความบอกว่าสวดมนต์เปลี่ยนชีวิต
ก็เคลียร์ใจไปในรายการโหนกระแสแล้วละมั้งคะ

ใช่ค่ะสิบหกปีก่อนค่ะ

ไม่อย่างนั้นไม่ได้มาเจอกันในวันนี้แน่

กรณีที่คุณปอคุณโรเบิร์ตบวชโยคีพรามเมื่อช่วงเช้า
ที่สถานปฏิบัติธรรมที่สวนพึ่งรัชบุรีเนี่ย
พระอาจารย์อุเทรนจ้าวาดวัดท่าไม้

คือก็ไปคุยก่อนไปพูดก่อน
ในรายการของพี่หนุ่มกัญชัยเกี่ยวกับเรื่องราวต่าง
ที่เกิดขึ้นเหมือนเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคุณเขียนมาสอน
นี่เป็นตอนที่ลงมาพี่หนุ่มกัญชัยก็เนี่ยฮะ
นิมนต์พระสองรูปท่านลงมาที่รถ
พยายามจะบอกมีน้องสื่อมวลชนรออยู่
แต่ท่านบอกให้ไปเจอกันที่วัดก็แล้วกัน
เพราะว่านักข่าวก็ไปรอที่วัดเยอะเลยได้พูดทีเดียว
ขอตามนัดหมายตามเดิมดีกว่า

คือทีนี้พอตอนที่หลวงพี่แซมท่านเล่าให้ฟังว่าอ๋อ
โยมปอเนี่ยแม่ความจริงเนี่ย
เคยเจอกันตั้งแต่เมื่อสิบหกปีก่อนแล้ว
ตอนนั้นเนี่ยอยู่พัทยาถึงขั้นไล่ยิงกัน
คุณแท็กพระรันยูดาราชื่อดัง

บอกบวชยังไงให้เจอโจทย์เก่า

เรื่องระหว่างแก๊งนี่มันบทละครชัด

เวลาเดินทุดงแฮชแท็กลองไปนอนในเมนดูนะ
เห็นบอกโยคีทั้งคุณปอคุณโรเบิร์ตเนี่ย
ค่ำไหนนอนนั่นจะไปนอนในเมนด้วยใช่ไหม
แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ในทิศทางสงสัยเหมือนกันนะฮะท่านผู้ชมครับ

เราเลยวีดีโอคอลไปหาคุณแท็กพระรันยู
คุณแท็กพระรันยูบอกว่าที่โพสต์เพราะสงสัยจริง
และคิดว่าคนอื่นก็รู้สึกไม่ต่างกัน
ก็เลยขอเป็นคนเปิดประเด็นก็แล้วกัน เผื่อว่าจะได้คำถามที่มันคาใจจะได้คำตอบออกมา เรื่องที่คุณปอคุณโรเบิร์ตบวชเนี่ย คุณแท็กพระรันยูบอกว่าส่วนตัวแล้วก็เคยบวชเรียนมา
มองว่าการบวชพรามแบบนี้ไม่ต่างอะไรจากการบวชพระอย่างที่เคยประพฤติปฏิบัติมา
ซึ่งหากการบวชครั้งนี้เป็นไปด้วยจิตที่ดี
ก็ขออนุโมทนาบุญด้วย
แต่ถ้ามีอะไรแอบแฝง
ก็อยากให้คนในส่วนต่างทุกภาคส่วน
อยากให้ออกมาชี้แจงจะได้คลายความสงสัยจากการติดตามข่าวของคุณแตงโมได้ไม่มากก็น้อย
เหมือนโลกมันกลมเนาะ ที่แบบเอออยู่อยู่ดีๆจะมาเป็นพราหมณ์แล้วก็ต้อง
มาอยู่กับเออคู่อลิเก่าซึ่งผ่านมา
สิบกว่าปีอย่างเงี้ยมันเหมือนพล็อตละครเลยอะแต่ว่าบางครั้งผมก็ยังสงสัยว่าการ
ที่จะเป็นพรามหรือการที่จะห่มผ้าอะไร

ต้องโกนหัวโกนคิ้วก็ได้มั้งใส่ชุดขาวห่มขาวก็ได้มั้งอย่างเงี้ยสำหรับที่
ผมเคยบวชมาเคยแบบเป็นเขาเรียกว่าห่มขาวนุ่งขาวปฏิบัติธรรมมันก็ไม่ถึงต้องขนาดนี้ไงครับก็เดี๋ยวจะเดินธุดงค์
ไปพม่าอย่างนี้เหรอหรือยังไง หรือที่เราได้ฟังกันมาอย่างเงี้ย บางครั้งคนเอ้ยไปบวชนึกจะข้ามไปเลยไหมอะไรประมาณนี้สะท้อนความคิดเห็นแล้วก็ใส่ความเอ๊ะ

พี่อุ๋ยไม่น่าถามเลยค่ะคำว่าเข้เนี่ยค่ะ

ให้คุณแท็กพระรันยูเขาเป็นคนเปิดประเด็นของเขาต่อไป
ได้มีการโพสต์เอาไว้ท่านเจ้าอาวาสออกตัวรับแทน
เรื่องของคุณพุทธคุณจุ๋ยที่เป็นประเด็นดราม่าโดนทัวร์ลง

ใช่ค่ะหลวงพี่อุเทรนท่านเจ้าอาวาสวัดท่าไม้

ขอประกาศข่าวชี้แจงที่ทั้งสองท่าน
ก็คือหมายถึงคุณพุทธคุณจุ๋ยอะค่ะ
ไม่ได้ไปร่วมงานไว้อาลัยคุณโยมแตงโม
เป็นเพราะอาตมาเอง เพราะทั้งสองเป็นลูกศิษย์ อืม
ที่ได้มาปรึกษาเรื่องของการมีบุตรกับทางอัตมา
ซึ่งทางอัตมากับคุณหมอเนี่ยตรงกันเลย
ก็เลยบอกว่าต้องเตรียมตัวมีการพบแพทย์อะไรใช่ไหมคะ
ก็มีการบอกว่าตามโบราณเขาบอกอะค่ะว่า
อย่าเพิ่งไปบอกเรื่องของการตั้งคันนะ
หรือจะเริ่มมีลูกอะไรก็ต้องรอสามเดือนก่อนนะ
แล้วก็ไม่ควรไปร่วมพิธีงานศพหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
อืม อาตมาบอกว่าอาตมาเห็นข่าว
ขอชี้แจงหน่อยถ้าผิดอาตมาผิดเองนะลูก
ก็คือขอออกตัวแทนบอกว่าเป็นคนแนะนำคุณพุทธคุณจุ๋ยเอง

เพิ่งไปงานศพให้ตั้งจิตกรวดน้ำแผ่เมตตาสวดมนต์
มันก็ถึงเหมือนกันแล้วก็บอกเลยว่า
คุณพุทธคุณจุ๋ยเป็นคนจิตใจดีมากงดงามมากนะคะ
ลูกศิษย์วัดท่าไม้ก็เข้าไปคอมเมนต์เยอะเลย
หลายคนก็มาแสดงความคิดเห็นว่า
ก็จริงนะคนท้องเขาไม่ไปงานแบบนี้กัน
ไม่ไปงานศพไม่ไปอะไรแล้วยิ่งถ้าเกิดคนมีบุตรยาก
เวลาเจอเรื่องเครียดอะมันจะยิ่งแบบ อืม
ไม่ดีต้องมีสุขภาพจิตดีแจ่มใสอะไรแบบเนี้ยค่ะ มันเลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมาเลยเนาะ ใช่ค่ะ
คือความจริงแล้วมันก็แหม มันก็แล้วแต่ภารกิจ
ภาระหน้าที่หรือว่าความสะดวกของแต่ละคนนะพูดตรงนะ งานบวชงานแต่ง ค่ะ
งานโกนจุกงานอะไรต่างนานางานวันเกิดอะไรพวกนี้ใช่ไหม
คุณจุ๋ยด้วยนะคะลองฟังดูค่ะ
อย่าไปงานศพนะคือถ้าจะไปก็ให้ส่งหลีดไป เขาบอกว่า
บอกว่าแล้วก็โบราณก็ถือว่าไม่ให้เล่าให้ใครฟัง
ว่ามันต้องสามเดือนก่อนถึงพูดได้ว่าตัวเองอะตั้ง
ท้องหรือว่าไปทำกิฟต์หรืออะไรมาก็ว่ากันไปก็อย่าเพิ่งไปไหนให้นอนอยู่บ้าน
อุบัติเหตุมันร้ายแรงมากอัตมาเห็นภาพเนี่ยยังตกใจเลย
นึกก็ไม่รอดเพราะรถมันชนเอามาเห็นภาพยังไงเอา
คิดว่าไม่รอดอะต้องเอามือปิดตาดูเลยโยม ยังตกใจเลย
พุทธเขาแอบไปโรงพยาบาลคนเดียวแล้วไม่ยอมบอกใคร
ก็คือ คือชนแรงมากอะเชิญกระเด็นไปเลย
แล้วก็ไม่ยอมเล่าให้ใครฟังว่าตัวเองเจ็บหลังก็เจ็บขา
อัตมาก็ยังเตือนไปบอกว่าโยมช่วงนี้ต้องระวังนะ
เพราะว่าดวงชะตามีอุบัติเหตุไปนิดหนึ่งให้ระวังหน่อย
ทุกผู้ชมครับเราไขข้อข้องใจเพิ่มเติมให้อีกเรื่องหนึ่ง
คือหลายท่านวันนี้บอกว่าแม่คุณโรเบิร์ตนี่เขาห่วงเส้นผมของเขามาก
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาจะมี ขออนุญาตนะฮะตรงหน้าผากจะเถิกหน่อย
ก็ไปปลูกผมมา ช่วงที่มีความสงสัยกันว่าเอ๊ะคุณโรเบิร์ตตัวจริงหรือเปล่า
ให้คนอื่นมารับผิดแทนหรือเปล่าเพราะว่าภาพที่เห็นเนี่ย
ไม่ใช่ผมเยอะอย่างนี้เนี่ย แต่ความจริงแล้วคุณโรเบิร์ตเขาบอกโอ๊ยเขาไปเอาภาพผมมาเนี่ย ค่ะ
ตั้งแต่หกเดือนก่อนก่อนผมจะปลูกผม เจ้าหน้าที่จะขอจับดู
ตำรวจวันนั้นแถลงบอกคุณโรเบิร์ตเขาก็ห่วงมาก วันนี้ หลายคนก็บอก
ไหนบอกห่วงผมมากอะแล้วทำไมถึงขั้นโกนศีรษะโกนผมกันเลย ค่ะ
ผมที่ปลูกมาไม่พังเสียหายหมดเหรอหรือตำรวจเนี่ยถ้าเกิดจะตรวจสอบอะไรก็มาเอาผม
ทั้งคุณโรเบิร์ตหรือคุณปอวันนี้ก็ได้นะ วันนี้เราก็เลยไขข้อสงสัยตรงนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับเราไปถามคุณหมอแม็กซ์นะคุณหมอแม็กซ์นี่เป็นแพทย์ประจำศูนย์สุขภาพเส้นผม
เอาภาพไปให้ดูเปรียบเทียบด้วยคุณหมอแม็กซ์บอกว่าไม่แปลกนะฮะ
เพราะคุณโรเบิร์ตเนี่ยบอกว่าปลูกผมมาหกเดือนแล้ว
ซึ่งปกติคนที่ปลูกผมไปแล้วเนี่ยแค่เดือนเดียว ผม ที่นำมาปลูกต
ที่ต้องการให้มันเพิ่มขึ้นมาใหม่เนี่ย รากมันก็ติดแล้ว
เหมือนเราปลูกต้นไม้ คือทางการปลูกผม
ไปเอาของคนอื่นมาไม่ได้นะครับต้องเป็น ดี เอ็น เอ คนเดียวกัน เพราะฉะนั้นผมที่แข็งแรงที่สุดก็คือส่วนท้ายทอย ต้องการปลูกเท่าไหร่ก็ถอนให้ติดรากของผมมาเลยจากส่วนท้ายทอยเนี่ย มาปักใหม่ตรงส่วนหน้าผากเพราะฉะนั้น คุณหมอแม็กซ์บอกว่านี่คือภาพ
เก่าของคุณโรเบิร์ตนะฮะภาพที่ใส่ชุดปกติเนี่ย
จะเห็นว่าหน้าผากก็จะเว้าขึ้นไปหน่อย
มันมีแนวเส้นผมใหม่เกิดขึ้น
จะไม่ใช่ว่าโอ้โหรากมันจะขุดรากถอนโคนมามันก็เหมือนกับตัดผมโกนผมทั่วไป
เดี๋ยวมันก็ยาวขึ้นมาใหม่พร้อมกัน
ส่วนใบหน้าจะถึงขั้นแตกต่างเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนรูปเลยไหม
คนที่มีแนวผมใหม่แล้วใบหน้าเปลี่ยนตรงนี้ก็ไม่ได้แปลก
เพราะฉะนั้นยืนยันว่าอันนี้ตัวจริงคุณหมอแม็กซ์บอกนะครับ

แต่ถ้าถามว่าถ้าเป็นคนนี้แล้วมีแนวเส้นผมขึ้นมาตรงนี้เนี่ย
เขาเป็นแนวขึ้นใหม่จริงๆประมาณอย่างนั้น คิดว่าก็น่าจะผ่านการปลูกผมมาเนาะเพราะเราก็จะเห็นว่าจำนวนรากผมตรงบริเวณด้านหน้าก็ค่อนข้าง
ปลูกผมเสร็จก็คือไปบวชต่อเพราะว่าเขาก็กะว่าโอเคให้ผมตรงบริเวณที่ปลูก
กับผมตรงอื่นๆมันงอกขึ้นมาพร้อมๆมันก็เนียนไปด้วยกัน
ถ้าเป็นการหาสารเสพติดเนี่ยเท่าที่หมอทราบทางนิติวิทยาศาสตร์
ก็คือว่าเราใช้แค่การตัดผม
ไม่ต้องติดมาที่ขั้วของรากก็ได้
ใช้แค่การตัดผมเพราะฉะนั้นก็ไม่ต่างอะไรจากการที่จะไปบวชพระ
หรือว่าการตัดผมธรรมดาซึ่งหมายความว่า
มันก็สามารถงอกขึ้นมาได้อีกเพราะเราไม่ได้ไป เก็บไปจนถึงรากของมัน
ก็ขึ้นมาใหม่อ่าอย่างกรณีคุณโรเบิร์ตที่คนถามว่าโอ๊ยไม่ไม่
หวงผมแล้วโกนไปอุตส่าห์ไปปลูกมา คือเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่พร้อม
กันนั่นแหละ อืมแต่ชาวเน็ตเขาก็สงสัยไงคะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
ยังไงฮะ ว่าตกลงแล้วตัวจริงหรือตัวปลอมปลูกผมจริงหรือเปล่า
โกนผมแล้วยังไงล่ะไหนลากผมที่ไปปลูกผมล่ะ
เดี๋ยวเราให้ดูภาพเปรียบเทียบกันดีไหมคะ
เดี๋ยวให้ดูภาพเลยนะคะนี่ค่ะ อ๋อเขามีน้องชายใช่ไหม
ใช่ค่ะภาพของคุณโรเบิร์ตนะคะนายภัยบูลตรีกาญจนานันต์นะคะ ครับ
นี่ค่ะซ้ายมือนี้นะคะแล้วเขาก็มีพี่น้องเนี่ยค่ะ
น้องชายชื่อคุณเก่งเป็นแบบเหมือนฝาแฝดกันเลยอะนี่ค่ะชื่อคุณเก่ง
แล้วก็อาจจะแบบขนาดผอมอะไรกว่ากันนิดหน่อยอะไรอย่างนี้

จะเห็นว่าคุณเก่งเนี่ยจะดูคล้ายคุณโรเบิร์ตในปัจจุบัน

งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูภาพตอนที่โกนผมโกนคิ้วบวชโยคีพรามกันก่อนก็แล้วกัน

เรื่องของผมเนี่ยตกลงไปปลูกผมอะไรยังไงหรือเปล่า
คือคนก็สงสัยไงคะว่าตัวจริงหรือตัวปลอม
สลับตัวกันกับคุณเก่งอะไรยังไงหรือเปล่าอะค่ะ

ก็ลองดูเอาเองก็แล้วกันนะคะว่าคุณผู้ชมมองยังไง
แต่ตำรวจยืนยันนะคะว่าตัวจริงแน่
ว่ามีการตรวจดีเอนองดีเอนเออะไรเรียบร้อยแล้ว
ครับ วันนั้นตำรวจบอกว่าไปตรวจลายนิ้วมงลายนิ้วมือชัดเจน นี่ค่ะ

ท่านผู้ชมฮะ มี อีกคนนึงที่เราไปคุยด้วย

นะครับ นั่นก็คือ เอกเด็กวัดร้อยล้าน นะฮะ
คือนอกจากบวชโยคีพรามในวันนี้ของปอกับโรเบิร์ตเนี่ย
ที่ถูกจับตาแล้วนี่ที่คนสนใจกันไม่น้อยก็คือชายหนุ่มคนนี้
ที่ยืนถือใบบัวเนี่ยฮะเพื่อรองรับเส้นผมของสองโยคีพราม
นี่คือเอกเด็กวัดร้อยล้านนี่นะฮะ หรือว่าคุณเอกจิรัตน์บูรพาพัฒนกูลนะครับ
เจ้าของฉายาเด็กวัดร้อยล้านที่มาร่วมงานบวชที่ธรรมสถานวิโมกศิวาลัย
ที่สวนพึ่งรัชบุรีด้วยนะครับ คนก็สนใจมากก็แน่นอนแล้วฮะโอ้โหดูแล้วแบบ
นี่คุณเอกเด็กวัดร้อยล้านนะครับ ก็จะเป็นโยมอุปถากของท่าน
จ้าวาดวัดท่าไม้ด้วยคือหลวงพี่อุเทนตั้งแต่อายุสิบสาม
เพราะว่าไปทำบุญที่นั่นนะครับตั้งแต่อายุสิบสามตั้งแต่เด็กนะ
ครับแล้วหลวงพี่อุเทนเนี่ยวันนี้ท่านได้เอ่ยปากขอจากพ่อ
กับแม่ให้มาเป็นลูกศิษย์วัดนะเพราะฉะนั้นคุณเอกก็จะอยู่
ที่วัดนี่แหละ คอยช่วยงานอยู่ที่วัดบางทีก็อาศัยอยู่ ค่ะ
ในวัดอยู่กับหลวงพี่อุเทนตื่นเช้าติดตามหลวงพี่ออกบิน
ทบาทช่วยงานวัด จนกระทั่งเรียนจบศิลปากรสารต่อกิจการของ
ครอบครัวทำธุรกิจสำเร็จนะคือธุรกิจของเขาเนี่ยมูลค่าเป็น
ล้านตั้งแต่อายุยี่สิบสามอยู่วัดตั้งแต่เด็กเรียนจบ
เนี่ยอายุยี่สิบสามนี่มีธุรกิจมูลค่าร้อยกว่าล้านก็ยังเป็นเด็กวัด
เหมือนเดิม เข้าออกวัดไปไหนบางทีขับรถให้กับเจ้าอาวาสวัดกิน
ค่าวัดอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ เราก็นำมาฝากกันเรื่อง อืม
ราวที่เกิดขึ้นในวันนี้ ใช่ค่ะกรณีการเสียชีวิตของคุณ
แตงโมเดี๋ยวตามต่อพรุ่งนี้นะคะเรื่องของการผ่าชนะสูตรรอบสองนะคะที่